ช่วงนี้ติดตามความคืบหน้าของคดีพระธรรมชโยนะครับ
หาทางออกในการจับกลุ่มพระธรรมชโยครับ
ใช่ค่ะก็จะประชุมกันในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกานะคะ
ขณะที่ศิษยานุสิตวันนี้ค่ะของวัดพระธรรมกายนะคะได้ยื่นหนังสือถึง
อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะให้สอบจรรยาบรรณนายแพทย์มโนเลาหวณิช
หลังจากที่มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะโดยเป็นการโจมตีพระธรรมชโยค่ะ
นายไอเพชรทองตัวแทนกลุ่มองค์กรพลังชาวพุทธผู้รักพระพุทธศาสนา
พร้อมด้วยนายองค์อาจธรรมนิธาโคศกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
เดินทางเข้ายื่นหนังสือให้ตรวจสอบจัญญาบันและวุฒิภาวะของนายแพทย์มโนเลาหวานิช
อดีตผู้อำนวยการสำนักการศึกษาและสำนักวิเทศสัมพันธ์ด้านการต่างประเทศวัดพระธรรมกาย
ต่ออธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ และประธานสภาอาจารย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
หลังจากที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสังคมออนไลน์และสื่อมวลชนนะคะ
นายไออ้างว่าพฤติกรรมของนายแพทย์มโนที่ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนในลักษณะบิดเบือนข้อเท็จจริง
โดยสวมใส่เสื้อของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำให้ตนเองและคณะศิษยานุศิษย์
เกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่า ผิดจรรยาบรรณและจรรยาบรรณของการผิดจริยธรรมและจรรยาบรรณของการเป็นอาการอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือไม่
เช่นการกล่าวหาพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
นับถือฮิตเลอร์เป็นต้นแบบต้องการครอบครองโลก
ในวัดมีคุกมืดหรือแม้กระทั่งคุณยายจันเป็นโรคอัลไซเมอร์
และเรื่องอื่นนะคะซึ่งล้วนแต่เป็นการกล่าวหาและบิดเบือนข้อเท็จจริงทั้งสิ้น
หากไม่ตรวจสอบจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อคนในสังคม
ได้นัดประชุมหารือแนวทางการจับกลุ่มตัวพระธรรมชโย
ตามหมายจับของสารอาญารัชดาพิเศษ
เพื่อสรุปข้อเสนอให้กับพันธ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมือง
ครั้งที่ผ่านมาว่าการเข้ามอบตัวของพระธรรมชโย
มีเงื่อนไขสามข้อคือต้องให้ประกันตัวทันทีเมื่อเข้ามอบตัว
แพทย์ที่จะเข้าตรวจอาการอาภาษณ์ต้องเป็นแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเท่านั้น
และอีกหนึ่งข้อเสนอคือการแจ้งข้อกล่าวหาเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
จะต้องเข้าร่วมด้วยนะคะและจะมีการประชุมสามฝ่ายครั้งที่สองนะคะวันนี้ค่ะ
ที่วัดเขียนเขตจังหวัดปทุมธานีช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาค่ะ